เอาล่ะครับ

กับคุณสุภาพคลี่ขจายวันนี้เราจะมาคุยกัน

แท็กซี่ดีก็มีเยอะเหมือนกัน ใช่ครับ มีจริง
แต่ว่าส่วนน้อยที่ไม่ดีแล้วก็ทำให้ภาพลักษณ์ของแท็กซี่
รวมทั้งประเทศไทยเสียหายกันไป
ทั้งปฏิเสธผู้โดยสารบ้างรถติดก็ไม่ยอมไป
ไปเติมแก๊สบ้างต่างนานานะฮะ
ทำให้ผู้โดยสารนั้นไม่ได้รับความเป็นธรรมเรื่องของการใช้บริการ
เป็นอดีตอธิบดีกรมการขนส่งทางบก
แล้วก็เป็นอดีตประธานกรรมการองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือว่ากสมกกันด้วย

ปัญหาแท็กซี่กลายเป็นปัญหาระดับชาติไปแล้ว
เพราะว่าวันก่อนนายกรัฐมนตรีสั่งการมาว่าต้องแก้ให้ได้
รัฐมนตรีอาคม รัฐมนตรีคมนาคมสั่งลงมาอีกทอดหนึ่งต้องแก้ให้ได้
ใครไม่เจอปัญหาแท็กซี่ปฏิเสธ ที่จะไม่รับไม่ไปเนี่ยไม่รู้หรอกครับว่า
มันขมขื่นมันทรมานมันเป็นทุกข์แค่ไหน
ไปที่ไหนก็ไปไม่ทันนัดแนะเขาไว้ก็ไปไม่ได้จะกลับบ้านก็กลับไม่ได้
ล่าสุดนี่นักข่าวช่องสามไปสำรวจเองครับ
โบกสิบห้าคันจากสามย่าน จะไปซอยโชคชัยสี่ไม่รับ
วันก่อนโน้นอธิบดีกรมการขนส่งทางบก ไปลองโบกแท็กซี่เอง
เจอเข้าไปสิบกว่าคันไม่รับไม่ไปเหมือนกัน
ส่วนเรื่องพูดจ้าไม่เรียบร้อยเรื่องไม่กดมิเตอร์
เรื่อง กลิ่นในรถไม่สะอาดนั่นเรื่องเล็กครับ
ฉะนั้นจะเห็นว่านี่คือห้าข้อหกข้อห้าข้อท่านดูในจอนะ
ปฏิเสธไม่รับผู้โดยสารแสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพ
ขับรถประมาทหวาดเสียว ไม่กดมิเตอร์ไม่ส่งผู้โดยสาร
ตามที่ตกลงกันไว้ ฉะนั้นวันนี้ขอคุยอีกทีหนึ่งเถอะครับ
เพราะว่ามีคนบอกว่าที่แก้กันมาเนี่ยพยายามกันไปเถอะ
ลงโทษหนักก็แล้ว สถิติการร้องเรียนเนี่ย
เดี๋ยวให้ดูในจอนิดหน่อยว่าในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย
ร้องเรียนกันมากขนาดไหนโอ้โหสถิติการร้องเรียนก็เยอะ
พยายามเอาโทษพยายามจะเอาจริงเอาจังแต่ยังยังเกิดขึ้นอยู่
มีคนคนหนึ่ง บอกว่าที่แก้กันเนี่ยเกาไม่ถูกที่คัน
ถ้าจะให้ถูกที่คันต้องแก้ยังไง คนคนนี้อย่างที่คุณกอล์ฟแนะนำ
เขาเคยเป็นอธิบดีกรมการขนส่งทางบกเคยรบลาวาศอกกับเรื่องพวกนี้
แล้วอีกตำแหน่งหนึ่งที่จริงก็เป็นประธานบอร์ดเยอะ
แต่เป็นประธานบอร์ดขอสมกด้วยจะได้คุยกันว่า
รถเมที่ติดในกรุงเทพเนี่ยที่ในกรุงเทพเนี่ยเป็นต้นต่อหนึ่ง
ของปัญหาความเดือดร้อนประชาชน ปัญหาเรื่องของการจราจร
ที่มีปัญหาในกรุงเทพไม่วิ่งเลนซ้ายไม่จอดป้าย
แถมให้เขาวิ่งเลนขวาจอดแล้วให้คนเดินลงมา
สารพัดสารพันธ์วันนี้จะคุยกับอดีตอธิบดี
กรมการขนส่งทางบกคุณปิยพันธ์จำปาสุด
มาเป็นแขกเชิญของเราคุยกันเรื่องนี้หน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ที่ว่า เกาไม่ถูกที่คันเนี่ย
มีข้อเสนอแนะใหม่ว่าถ้าแก้อย่างนี้
จะแก้ได้ในเปราะหนึ่งคืออะไร
คืออย่างนี้คุณสุภาพ เมื่อกี้คุณสุภาพขึ้นต้นเนี่ยนะ เออ เออ
บอกว่าใครไม่เคยโบกแท็กซี่แล้วไม่ไปเนี่ย
ไม่รู้หรอก ว่ามันเป็นความขมขื่น เออไม่รู้ว่า
ระทมขมขื่นขนาดไหน คุณสุภาพใช้คำว่า เออ
มันเป็นทุกข์ ผมก็เลยนึกถึงหลักธรรมะขึ้นมา เออ เออ
อริยสัจสี่ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค อ่าฮะ อ่า
ทุกข์ก็คือความเป็นทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเราเนี่ย
ก็คือเรื่องราวของการที่แท็กซี่เนี่ย
ปฏิเสธไม่รับผู้โดยสาร สมุทัยที่คือเราต้องหาสาเหตุว่าอืมอืมอืม
ทำไมเขาถึงไม่รับ นิโรธก็คือการดับทุกข์
มรรคก็คือว่าถ้าจะดับเนี่ยดับวิธีไหน อืม
วันนี้ธรรมะเลยนะครับ ครับ ก็เอางี้ เออ เออเออ
ผมต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าการประกอบการแท็กซี่บ้านเราเนี่ย
มันไม่เป็นไปตามระบบสากล ไม่เป็นไปตามระบบสากล โดยระบบของมันที่ทำกันอยู่ทุกวันนี้

ที่ทำกันมาเนี่ย ไม่เป็นสากล ฮะ
ถูกต้อง ระบบ สากลเนี่ยคือ เอออย่างสากล เขายังไง
ผมอยากจะทำแท็กซี่เนี่ยผมก็ต้องลงทุนเป็นผู้ประกอบการ
ขอรับใบอนุญาตประกอบการแท็กซี่
ผมมีรถร้อยคันพันคันผมไปจ้างคนมาขับ
คนขับก็กินเงินเดือน
แต่วันนั้นอาจจะมีเงินจูงใจพิเศษอีก
เช่น ห้าเที่ยวก็รับไป
เที่ยวหนึ่งตั้งไว้สมมุติร้อยหนึ่งพิเศษ อ่าอ่า
วันนี้เจ็ดเที่ยว นอกเหนือจากเงินเดือนนะฮะ อืม อืม
แต่ว่าบ้านเราเนี่ยมันไม่ใช่
บ้านเราเนี่ยมันเป็นระบบเช่ากับเท่าแก่
อยู่ขึ้นมานายสุภาพจะไปขอเป็นเจ้าของแท็กซี่แต่ก่อนไม่ได้
ไปเช่าเอา ต้องไปเช่ากับเท่าแก่
คืออย่างนี้ คุณจะ จดเองก็ได้แต่ว่ามีน้อยมาก อ่าอ่า

เช่าดีกว่าไปเช่า
เราไม่มีเงินทุนที่จะไปซื้อรถไปดาวน์รถ มาวิ่ง ส่วนใหญ่ อ่าฮะ อ่าอ่า อ่าฮ
ใช่ไหมฮะก็เกิดนายทุน ไปซื้อรถมา แล้วเขาก็ไม่ได้จ้างคุณไปขับหรอก อืม ฮะ
แต่เขามีรถที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย
คุณมีใบขับขี่แท็กซี่ไหมมาเช่าได้

ทีนี้ปัญหาทุกวันนี้ที่เกิดขึ้นในการปฏิเสธไม่รับผู้โดยสารเนี่ยมันเกิดจากอะไร

เขาจะแบ่งรถออกเป็นสองกะ
ไปรับแต่เช้ามืดแล้วก็ไปจบเอาที่ประมาณสี่โมงสี่โมงครึ่งแล้วแถวนี้
ไปถึงสี่โมงถึงหกโมงแถวนั้น แถวนั้นห้าโมงเนี่ยแถวนี้
อาจจะไม่ถึงหกโมงด้วยซ้ำประมาณสี่โมงครึ่งห้าโมงเนี่ย

คือแน่นอนครับเมื่อกี้ที่ขึ้นต้นกันมาบอกว่าการปฏิเสธไม่รับผู้โดยสารเนี่ย
มันอาจจะมีที่คุณก๊อฟเขาพูดถึงเรื่อง
รถติดมั่งไม่อยากไป อืม
หรือว่าบางทีเนี่ยก็อาจจะมีเรื่องของไม่อยากรับคนไทย
ไป รับฝรั่งดีกว่าไปเฝ้าอยู่แถวหน้าโรงแรมบางโรงแรมอะไรต่ออะไรเนี่ย ฝรั่งดีกว่า
คือพูดจริงแล้วมีสาเหตุอยู่สามสี่สาเหตุ
แต่สาเหตุหลักที่สุดใหญ่ที่สุดก็คือว่าคืออย่างนี้
คือปกติถ้าไม่ใช่ช่วงเวลาที่เร่งด่วนเนี่ยคุณสุภาพ
เขาปฏิเสธเราก็ไม่เดือดร้อนเท่าไหร่ ใช่ไหมฮะเราก็ยังโบกคันอื่นเขาก็ไป เออใช่ใช่ อ่า
เย็นนี่แหละ ไปกำหนดหมดกะตรงนี้พอดี อ๋อ
ฉะนั้นเราได้ยินว่าโทษนะฮะไปไม่ทันครับส่งกะ
ถูก ถูก อันนี้อันนี้นี่ประโยคที่เรายินประจำนะ โทษนะฮะไปไม่ทันส่งกะ
เราก็อะไรกันวะทำไมมันต้องมาส่งกะกันป่านนี้วะ
แล้วผมถามคุณหน่อย ต่อให้คุณปรับไปร้อยครั้งเนี่ย เออ
เขาไม่ส่งกะตอนนั้นได้ไหมไปส่งคุณได้ไหม
มันไม่ได้ เพราะเขาอาจจะถูกปรับถูกลงโทษอะไรที่มันมากกว่านั้นเข้าไปอีกด้วย เผล
หรือ ไม่ให้เช่าแล้ว อีกตอนนึงไม่เช่าแล้ว ขับไม่ได้เออไม่ให้เช่าเลย
ฉะนั้นส่งกะเนี่ยไม่ใช่เขาอ้างเล่นนะ
ไม่ใช่ฮะเรื่องจริงฮะ แล้วเราก็ไปจับแท็กซี่แท็กซี่แท็กซี่แล้วเราก็ เออ
แล้วผมถามว่าคุณจะจับอีกกี่ปี จะจับอีกกี่คัน นะฮะ อืม อืม
มันเขาก็ต้องคือมันไม่ได้แก้ปัญหาไงถามว่าแท็กซี่เขาทำผิดเพราะอะไร
เพราะเหตุจำเป็นบังคับว่าเขาต้องไปส่งกะ
ทีนี้รู้สมุทัยรู้ต้นเหตุแล้ว
ทีนี้ในฐานะเคย ควบคุม ในฐานะเป็นอธิบดีกรมการขนส่งทางบก
ถามว่าใครเป็นคนกำหนดเรื่องส่งกะแท็กซี่เจ้าของเจ้าของ อูเจ้าของครับ

ทำไมหน่วยราชการไม่คิดแก้ทำไมท่านเคยเป็นมาแล้วไม่คิดแก้
นี่ผมจะบอกให้ เรื่องนี้เนี่ยผมรู้ว่ามันจะต้องเกิดปัญหาแล้ว เอออืม
แต่ตอนสมัยนั้นเนี่ยพูดก็พูดเถอะมันก็ยังไม่มากมาย เท่านี้ นะฮะไม่มาก เดี๋ยวนี้เออ
เดี๋ยวนี้มันโอ้โหมันเยอะแยะแล้วเอาละถึงไม่มากเนี่ยผมก็เคยคิดแก้
ผมเคยเสนอรัฐบาล ไม่ใช่ในช่วงที่ผมเป็นอธิบดีด้วยซ้ำไปอืม
ผมเคยเสนอตั้งแต่สมัยผมเป็นผู้อำนวยการสำนักงานทะเบียนรถยนต์ด้วยซ้ำไป อืม
ว่าให้เปลี่ยนระบบแท็กซี่ซะนะอย่างนี้ดีกว่า
ให้ใช้ระบบขอรับใบอนุญาต นะฮะ แล้วก็ให้ประกอบการ มีอะไรเกิดขึ้นต้องรับผิดชอบ อืมอืม อืม
ทุกวันนี้เท่าแก่ไม่เคยรับผิดชอบเลย
บุ้ยใส่ไอ้คนขับอะ คนเช่า เออ เอ บุ้ยใส่คนขับอย่างเดียวบอกเขาเป็นคนเช่า
บางทีอ้างว่าไม่รู้ใครก็มาก็ไม่รู้
เมื่อเช้าพอดีไอ้คนประจำไม่มาไอ้คนนี้มา ก็ไม่ทันดูใบ เออ
ขับขี่ว่าใครไม่ทันถ่ายสำเนาก็ให้ไปก่อน
ฉะนั้นเวลาเกิดเรื่องเกิดอาชญากรรมเกิดเรื่องใหญ่เท่าแก่ไม่เคย
ไม่เคยต้องรับผิดชอบด้วย
เราต้องลากตัวเท่าแก่เนี่ยให้มาเป็นผู้ประกอบการ
ต้องร่วมรับผิดชอบ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันจะต้องดำเนินการแก้กฎหมาย อืม

ไม่ใช่ ไม่ใช่เรื่องเรื่องเรื่องระบบประกอบการก่อนเรื่องระบบประกอบการก่อน
แต่เรื่องของการส่งกะเนี่ยไม่ต้องรอหรอกครับ
ใช้อำนาจในทางบริหาร
ทำไมกรมการขนส่งทางบกไม่ไปเชิญเท่าแก่ทั้งหลายเนี่ยนะ
เจ้าของบริษัทแท็กซี่ที่ให้เช่าทั้งหลายมาประชุม

ผมเดานะว่าที่เขาต้องให้ส่งกะตอนนั้นเนี่ยคล้ายๆกับว่า
ทั้งสองกาดเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้ผู้โดยสารมากเท่ากัน
จึงให้มาให้มาชนกันตอนเย็น
เพราะตอนเย็นคนคนเยอะ

คืออย่างนี้คุณ สุภาพ เออ เออ
จริงแล้วเนี่ยเวลาเปลี่ยนแล้วเนี่ย
มันจะดีขึ้นด้วยซ้ำไปสำหรับ อีกกะหนึ่ง
คือสมมุติว่าเราสายหน่อย อ่า
แทนที่จะตั้งแต่ตีห้าหรือหกโมงเช้าเนี่ยนะมาสักแปดเก้าโมงเนี่ยนะฮะ
แล้วก็เคลื่อนไปสองทุ่มสามทุ่มให้มันหมดเนี่ย
แต่ว่าเขาก็จะไปได้ช่วงเช้า
คนที่มาตอนกลาง คืนเนี่ย นะฮะแล้วกลางคืนอ๋อ อ๋ออ๋อฮะฮะอ่า
ก็มีโอ้โหก็มีคนที่ทำงานกลางคืน
ซึ่งมันทำได้
แล้วผมเชื่อว่าไอ้เรื่องแบบนี้เนี่ย

ทีนี้มีอำนาจไหมกรมการขนส่ง
ให้ออกเป็นประกาศกระทรวงไหม
ถ้าสมมุติเขาไม่ยอมเพื่อแก้ปัญหา

วันนี้ ผมเห็นข่าวเมื่อเช้าเนี่ยสอดคล้องกันเลยนะฮะ
พลตำรวจตรีจิรพันธ์ภูมิจิตร
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

อาจให้จะเสนอให้มีการกำหนดเลื่อน
เวลาส่งให้เร็วขึ้นหรือให้ช้าลงกว่าเดิม
เพราะเดิมเนี่ยจะส่งกันในช่วง
เวลา สิบหกนาฬิกาถึงแปดนาฬิกาตรงกับเวลาเร่งด่วนประชาชนเลิกงานทำให้ไม่ได้รับความสะดวกใช่

โดยเหตุผลว่าอ้างว่าไปส่งกะ
แม่นี่ นี่ตำรวจเสนอนะฮะ อ่าตำรวจ
นอ นี่โชคดีที่ผมเป็นอดีตอธิบดีที่ยังคิดได้ทันนะฮะ ที่ เออ

ก็สอดคล้องกัน อ่าฉะนั้น สอดคล้องกัน

แล้วแล้วแล้วกรมขนส่งไม่คิด กันบ้างหรือ เออ
แล้วไปมัวแต่ไปตะบี้ตะบันจับคนขับรถเนี่ยมันได้ประโยชน์อะไร

ส่งกะแล้วก็ไม่ไป

ฉะนั้นวันนี้ไฮไลท์ก็คือว่า
ต้องเปลี่ยนปรับเวลาการส่งกะ
คือต้นเหตุอยู่ที่ไหน ต้นเหตุ

ต้นเหตุอยู่ที่การจัดวางเวลาส่งกะ

มันมันจับไปเท่าไหร่เท่าไหร่

พวกที่ปฏิเสธรถติดปฏิ

อาจ จะต้องถึงขั้นที่ว่ามีการตัดแต้ม เออ

ถ้าหากว่าสามครั้งขึ้นไป
พักใช้ใบขับขี่ สิบห้า อืม

แล้วถ้าถึงห้าขั้นครั้งหกครั้งเจ็ดครั้ง เพิกถอนใบขับขี่ไปก็ถือว่าคุณไม่สมควรที่จะอยู่ในระบบแล้ว
ไอ้ไอ้ที่นักข่าวช่องสามเจอโบกจากสามย่านไปโชคชัยสิบห้าคันนะ มีคนทำสถิติมากกว่านั้นโบกจากแพลตินัม ฮะ ฮะ
จะไปแจ้งวัฒนะ โบกตั้งแต่หกโมงสามทุ่ม ถึงจะได้ขึ้นรถ อืม อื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

ขสมกมีรถไม่พออันนี้รู้กันอยู่
เนื่องจากทุกวันนี้เนี่ยขสมกเป็นผู้ประกอบการ อ่า
เจ้าเดียวโดยมติคณะรัฐมนตรี

แต่บัตรนี้มีการทลายกำแพงนี้แล้ว

รถร่วมก็จะได้รับใบอนุญาตโดยตรง

เออ เออ เพราะว่าอยู่ภายใต้ร่มเงาของขสมก ถูก

แต่ก่อนตำรวจจะไปทำอะไรก็เกรงใจขอสมก
ถูกเพราะว่ามันไปกระเทือนขอสมกร.

ผมมั่นใจว่าโดยสภาพของมันจะดีขึ้น
แต่ถ้ายังไม่ดีขึ้นเนี่ยนะฮะ
ก็ไม่มีอะไรอีกมาเราอาจจะต้องมาคุยกันใหม่
เรื่องของเรื่องก็คือไม่พ้นไปทางกรมการขนส่งทางบก

ถ้าไปลงโทษดูเดือดเดี๋ยวพวกนี้ประท้วง
พอประท้วงปั๊บรถขอสมกวิ่งไม่พอ

พอชาวบ้านเดือดร้อนเดือดร้อนถึงรัฐบาล
ก็เลยไอ้บทที่จะไปลงโทษเฉียบขาดรุนแรง
ห้ามพักใบอนุญาตหรือให้เลิกวิ่งหรือเลิกสัมประธานเนี่ย

ต้องกล้าเพราะพวกนี้เนี่ยทำให้เกิดอุบัติเหตุ
บางทีแข่งกันวิ่งไปดักหน้าอีกคันหนึ่ง

แล้วป้ายหน้าเนี่ยคนเยอะ
พยายามแซงคันคันหน้าวิ่งไปรับ
แล้วเบรกแตกชน ฝ่าเข้าไปในดงอะไรต่อเออ เอาละ

และพระเอิญก็สอดคล้องกับที่ตำรวจ
เสนอก็คือว่าต้องไปแก้ปัญหาเรื่องการส่งกะ
ไม่ใช่เอาเฉพาะในช่วงลัสฮาวตอนเย็นนะ

มันน่าจะดีขึ้นเพราะว่ารถเมล์รถร่วมขสมกหมดสภาพความเป็นรถร่วมแล้ว
ต้อง ต่อไปนี้ตำรวจจะดำเนินการจัดการยังไงเชิญไม่ต้องไปเกรงใจขสมก แล้ว ตอน นี้ขนส่งก็กำลังจัดการอยู่
แล้วเขาจะตั้งหน่วยขึ้นมาดูแลรถพวกนี้โดยเฉพาะเลย

เรื่องใกล้ตัวผมคิดว่าเรื่องแท็กซี่เนี่ยใกล้

เจอค่ะมันช้ำใจค่ะโบกแล้วไม่มีใครไปเลยเนี่ย

โอ้โหมันก็หลายครั้ง
อย่าน้อยใจเลยครับอธิบดีขนส่งเจอสิบเจ็ดคันครับ
นั่นสิฮะ เรายังดีกว่าท่านใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ผมนะฮะอธิบดีขนส่งหมายถึงคนปัจจุบันนี้
เขาจะไม่ปฏิเสธผู้โดยสารเป็นอย่างนั้นไหมครับ

นี่ไง มันก็เกี่ยวพันกันเหมือนกัน
ในขณะที่ค่าครองชีพสูงขึ้น

แต่ว่าเราก็ไปแคปปลายของค่าโดยสาร

ห้ามขึ้น เพราะรัฐบาลกลัวว่าจะถูกตำหนิ

กอบการเอาเจ้าของเนี่ยมาร่วมรับผิดชอบด้วยน่าจะแก้ได้และหวังว่าจะไม่ต้องเจอกัน สิบเจ็ด คัน ยี่สิบ คัน ไม่ต้องมาแข่ง
กันบอกว่าใครมากสุดนะฮะ ถูกค่ะมันไม่ควรเก็บแต้มกันในเรื่องนี้นะ เอาเป็นว่า ใครรับผู้โดยสารได้มากสุดน่าจะดูดีกว่า เนาะ ใช่ครับ อืม ใช่ครับ